สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในรู้ก่
เกาะติดเรื่องของความหนาวเย็นกันอย่าง

นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรง

ขณะนี้จากการตรวจสอบล่าสุด

มีการแผลลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณพื้นที่

นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ

บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงนั้น

เหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน หลังจากนั้นครับหลังจากวันพุธเป็นต้นไปก็จะค่อยๆ ออกจากประเทศไทยของเรานั่นก็หมายความว่าหลัง
จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับหลายพื้นที่อุณหภูมิจะค่อย

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
อุณหภูมินั้นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว
มาดูพร้อมกันนะครับจากการคำนวณ

ก็คือแถบสีต่างที่จะปรากฏในแผนที่สีฟ้า
คือบริเวณที่มีอากาศหนาว

พบว่าในวันนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยนั้น
พื้นที่สีฟ้าที่จะปรากฏสักครู่หนึ่งนะครับ
อันนี้คือวันพรุ่งนี้จากการตรวจสอบ
อุณหภูมินั้นจะได้มีการถอยร่นกลับไป
สีฟ้านั้นไปปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิในวันพรุ่งนี้นั้น

พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
อาจจะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวัน

ส้มครับคือบริเวณที่มีอากาศค่อนข้างที่จะอุ่นแล้ว
นั่นก็หมายความว่าเที่ยงวันวันนี้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็อาจจะมีอากาศอุ่นเกิดขึ้น
คำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ

ซึ่งวันนี้ได้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณ

พรุ่งนี้มีการถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนบน
ปกคลุมเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้น

ก็คือบริเวณอากาศค่อนข้างหนาวถึงเย็น
ปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คำนวณต่อไปนะครับไปอีกจนถึงวันพฤหัสบดี
จะพบว่ามวลอากาศเย็นบริเวณที่มีอากาศเย็นนั้น
ค่อยถอยร่นกลับไปอย่างต่อเนื่อง
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีภูเขาสูงค่อนข้างเยอะนะครับ
จึงมีคุณสมบัติในการกักเก็บความเย็น
ไว้อยู่ได้นานกว่าพื้นที่อื่น
ในขณะที่จุดอื่นนั้นก็จะเริ่มเป็นพื้นที่สีเขียว
ก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็นแล้ว

อุณหภูมิก็จะค่อยไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เข้าสู่ภาวะปกติ
และที่สำคัญครับหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามา
ทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศที่เรายังคงจับตามองอย่างต่อเนื่อง
เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
ซึ่งมีการเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณภาคอีสานตอนบนนั้น
บางจุดบางพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น

มีการคาดการณ์ว่าอาจจะหนาวเย็นไปจนถึงต้นเดือนหน้าเลยทีเดียว
แต่นอกจากทำให้เกิดความหนาวเย็นอย่างยาวนานแล้ว
สิ่งสำคัญที่ตามมาก็คือการเคลื่อนที่ในลักษณะแบบคลื่นแบบนี้
เราจึงเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า

ระหว่างที่มีการเคลื่อนที่ก็มีการดูดเอาความชื้น
โดยเฉพาะความชื้นจากอ่าวเบงกอขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศ
เมื่อความชื้นมากเพียงพอจึงสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้นะครับ
และถ้าหากมีความชื้นมากพออีก
ก็จะสามารถกลายกลั่นตัวกลายเป็นน้ำฝนตกลงมาได้
นี่คือฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
และคาดการณ์ว่ายังคงมีโอกาสตกอยู่อย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
ฝนตกมากตกน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ
นี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนนะครับที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา
คุณผู้ชมครับสีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนตกหนัก
จะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะกินพื้นที่เป็นวงกว้างเลยทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ลากยาวต่อไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นมีการเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปตะวันออกอย่างต่อเนื่อง

สังเกตว่าจะตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่าย
แล้วก็จะตกต่อเนื่องแบบนี้ช่วงเย็นนะครับ
ตกยาวต่อไปหลังจากช่วงเย็นเป็นต้นไปกลุ่มฝนจะค่อยอ่อนกำลังลง
แต่ก็มีโอกาสว่าจะยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
ที่กลุ่มฝนนั้นจะค่อยสลายตัวในช่วงกลางดึกคืนนี้
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการแชร์กระแสข่าวข้อมูลเกี่ยว
เรื่องของอากาศที่หนาวเย็นในหลายพื้นที่นะครับบ้างก็บอกว่าในช่วงเวลานี้เองเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ มีอุณหภูมิต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาตรวจสอบสถิติพร้อมๆกันนะครับว่าข้อมูลที่มีการแชร์ออกมานั้นเท็จจริงอย่างไร
นี่คือการตรวจสอบข้อมูลนะครับอุณหภูมิต่ำที่สุดของเมืองไทย
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครับไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกรมอุตุนิยมวิทยา
จากการตรวจสอบก็พบว่าอากาศที่หนาวเย็นในช่วงเวลานี้

โดยอากาศหนาวเย็นที่สุดในประเทศไทย
เกิดขึ้นในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ว่าได้ที่สถานีเกษตรจังหวัดน่านนะครับ
อุณหภูมิ หนึ่งจุดศูนย์ องศาเซลเซียตเท่านั้น
ซึ่งถือว่าเป็นอากาศที่หนาวเย็นที่สุดในรอบ หกสิบห้า ปีนะครับ
ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่ดอยอุ้มผางนะครับ จังหวัดตาก ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับสภาพอากาศหนาวเย็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วัดได้ที่สถานีเกษตรจังหวัดเชียงราย
ต่ำที่สุดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียตนี่คืออุณหภูมิภาคพื้นนะครับ
ซึ่งอากาศที่หนาวเย็นในช่วงนี้ยังคงไม่ทำลายสถิติในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ไม่ได้ทำลายสถิติหนาวเย็นที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีตามกระแสข่าว
นี่คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้หลายจุดหลายพื้นที่น่าเป็นห่วงเหลือเกิน
ยังคงมีการรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้น
ปัจจัยสำคัญก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

หลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูงนั้นมีการแผลลงมา
ก็ดันให้มรสุมดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
สามารถที่จะพัดปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าว
การเข้ามาในครั้งนี้ก็ดันให้เกิดการยกตัวของน้ำทะเล
จึงทำให้เกิดน้ำสภาวะน้ำทะเลหนุนณขณะนี้
อกจากนี้ยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากทะเลนั้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
ความชื้นเพียงพอก็มีโอกาสที่จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนเกิดขึ้น
ดังนั้นสองเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของน้ำทะเลครับที่จะเกิดการหนุนในระยะนี้
ฝนครับที่อาจจะตกหนักและที่สำคัญครับอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
มาดูสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากปัจจัยดังกล่าว
อย่างคุณผู้ชมสังเกตลักษณะการตกของฝน
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณตอนกลางไปจนถึงจังหวัด สงขลาปัตตานียาลานราธิวาส

จุดดังกล่าวนั้นตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

ดังนั้นต้องระวังภัยพิบัติที่จะตามมา

ที่สำคัญครับเรื่องคลื่นลมยังคงจับตาอย่างต่อเนื่อง

นักท่องเที่ยวประชาชนที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งนั้น
ต้องฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะไต่ระดับสูงขึ้นเล็กน้อย
หลังจากวันพุธอุณหภูมิจะสังเกตว่าจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
นะครับยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สุดสัปดาห์นี้เราก็จะได้สัมผัสอากาศที่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
ที่สำคัญครับอาจมีหมอกเกิดขึ้นในยามเช้าด้วยยังไง
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ก็คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาว
คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป